เรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะฮะ
เป็นเรื่องราวของคุณยายคนหนึ่งอายุก็เจ็ดสิบเก้าปีแล้ว
ถูกคนทำร้ายจนบาดเจ็บนะฮะถูกเก้าอี้ฟาดไปเลยนะฮะ
เพราะคุณยายเนี่ยไปขอข้าวของพระ ที่วัด ระหว่างที่พระบินทบาทเนี่ยเพื่อจะเอาไปกิน
อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นการสะท้อนออกมาจากมุมนี้นะ
เดี๋ยวคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วไปทำร้ายยายเนี่ย
วันนี้เขามาพูดแล้วบอกว่าเรื่องมันเป็นยังไงเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกัน
แต่ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นเหตุการณ์ช่วงเกิดเหตุที่คุณยายถูกทำร้ายก่อนนะครับ
อันนี้เป็นแม่ค้านะเหมือนกับคุณยายเดินมาไม่รู้แม่ค้าไปว่าอะไร
โอ้โหยกเก้าอี้ขึ้นมาเลย

ถูกต้องคุณยายก็พยายามฟาดอะตามเรี่ยวแรงที่มีอะ เนี่ยฮะ
คนก็เข้ามาห้ามกันมาดูยายว่าอ้าวยายเจ็บเลยนี่
ใช่ไหม โอ้โหเนี่ยค่ะ
ยายก็มานั่งอยู่อย่างเงี้ย ร้านดอกไม้ คู่กรณีร้านดอกไม้ เขาบอกมีคนทั้งผลักทั้งตีเลยนะไล่แกด่าแกอีแก เออเห็นไหม แล้วหนีไปไหนน่ะ เรียกมาคุยดิไหนบอกว่ามีข้องใจอะไรมาคุยบอกเมื่อกี้นี่
เนี่ยครับผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งได้โพสต์คลิปไว้นะครับ
บอกว่ายายที่นั่งซึมอยู่ที่ริมถนนเนี่ยเป็นแผลเหนือคิ้วขวา
แล้วก็ระบุข้อความว่ายายมาขอเศษข้าววัดกิน
เจอทั้งด่าไล่ด่าอีแก่ผลักเกือบล้ม เอาเก้าอี้ฟาดคิ้วแตกพิกัดตลาดปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมาโอ้โหคนนี้วิพักษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะวันนี้
นี่เป็นคลิปที่แบบวันนี้คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะครับ
ในคลิปคุณยายนั่งอยู่ท่ามกลางชาวบ้านที่มามุงดูมาช่วยเหลือนะครับ
ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นนั่นแหละรวมทั้งพยายามสอบถามว่าใครทำ
แล้วก็ข้องใจกันนะอยากจะถามอยากจะคุยว่ามาทำร้ายกันแบบนี้ทำไม
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ระบุว่าคนที่ทำร้ายยายอยู่ร้านขายดอกไม้
แล้วก็พายายไปแจ้งความ แล้วก็พายายไปทำแผลที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ
หลังคลิปแชร์ออกไปคนมาแสดงความไม่พอใจเยอะมาก
พากษ์วิจารณ์กันเยอะมากสำหรับคนที่ทำร้ายยาย
ตำรวจสพปากช่องมาตรวจสอบนะครับทำให้ทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณแปดโมงเช้าวันนี้นะฮะ
คุณยายในคลิปชื่อว่านางหลอดดอกพิกุลอายุเจ็ดสิบเก้าปีมีอาการหูตึงด้วย
สอบถามคุยกับยายยายบอกว่าหลังจากเกิดเหตุหมอก็เย็บแผลให้สองเข็ม
แล้วก็เล่าว่าไปขอข้าววัดกินแต่มีแม่ค้ามาด่าก็เลยเถียงกัน
แล้วก็ยังบอกว่าตัวเองเนี่ยความจริงก็ไม่ได้ขอนะ
แต่ขอซื้อ๒๐บาทให้เงินไป๒๐บาทก็ได้แกงกับข้าวเอามากิน
ยายเป็นคนปากช่องแต่ไปอยู่กับสามีที่ศรีสะเกดไม่มีลูกด้วยกัน
แต่ว่าตอนนี้สามีมีปัญหาก็คือตามองไม่เห็นก็เลยย้ายกลับมาอยู่กันปากช่องมาอยู่ที่ปากช่อง
ฐานะยากจนก็อาศัยนอนตามสถานีรถไฟเก็บผักอะไรได้ก็ไปขายตลาด
แล้วก็นี่แหละมาขอข้าวพระกินตอนเช้าอะไรแบบนี้

กูไม่ได้ขอกูซื้อเขา ซื้อเขายี่สิบบาทให้เงินเขาแล้วไปก็พอดีเขาเอาเขาวัดมา ก็เดิน มาหาเขาอะมีพะโล้ไหมซื้อยี่สิบบาท เอาไม่ขายก็ทำมึงดอกกูไม่ได้ซื้อมึง เพราะว่าไม่ได้ซื้อมึงก็ขวาก็อีมาก็ตี จ้า จ้าง เออเขาวัด มา เออ เออห้อง
ยายบอกไม่ได้ขอ

นะยี่สิบเนี่ยเนี่ยโอ้โหแล้วนี่แม่ค้าคนนั้น
ที่เขาบอกเป็นแม่ค้าขายดอกไม้นี่โดนถล่มเละเลยนะ
โดนด่าสิเนี่ยแม่ค้าขายดอกไม้ที่อยู่ในคลิป
ชื่อว่านางสัญชวีประกอบผลค่ะเจ๊คิมค่ะ ครับ
วันนี้เจ๊คิมกับลูกชายไปพบตำรวจนะคะ
ร้อยตำรวจโทประยงหวังกุลกลางพนักงานสอบสวนสพปากช่อง
ซึ่งเป็นเจ้าของคดีก็เอาหลักฐานเป็นภาพกล้องวงจรปิด
มอบให้กับเจ้าหน้าที่เจ๊คิมบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองก็นั่งขายดอกไม้อยู่ มีคนขับรถพาพระมาบินทบาท
ที่ตลาดปากช่อง แล้วก็คุณยายคุณยายหลอดอายุเจ็ดสิบเก้าคนนี้ค่ะ
หยิบอาหารของพระที่กระบะหลังรถที่มีคนขับฝากให้เจ๊คิม
มาดูแลรถให้หน่อย เนี่ยเจ๊คิมบอกว่าตัวเองก็รับผิดชอบดูแลรถ อ๋อ
กระบะให้พระเนี่ยพอคุณยายหลอดมาหยิบอาหารหลังรถเนี่ย
ก็เลยไปเตือนว่าทำไมหยิบไปเยอะถ้าหยิบไปแค่พอกินคนเดียวเนี่ย
ก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าปกติทุกครั้ง
เนี่ยก็ยายหลอดก็จะมาหยิบอาหารอยู่เป็นประจำแหละ
แต่ว่าครั้งนี้มันหยิบไปเยอะแบบไม่ใช่สำหรับกินคนเดียวเยอะเกินไปเนี่ยค่ะ
ปกติคนขับรถก็จะหยิบให้คุณยายหลอดครั้งละหนึ่งห่อสองห่อเป็นประจำอยู่แล้ว

แล้วก็พอเห็นว่าไปเตือนยายหลอดยายหลอดไม่ฟัง
ก็เลยทำท่าว่ากดโทรศัพท์แล้วบอกยายหลอดว่าเนี่ย
แจ้งตำรวจแล้วนะ เจ๊คิมไปขู่ยายหลอดว่าแจ้งตำรวจแล้วนะ
หลอดก็เดินออกมาจากหลังรถแล้วก็มาด่าเจ๊คิม
คิมบอกแบบนี้นะบอกยายหลอดด่าไปสองครั้ง
คิมเลยไปสะกิดไหล่ยายไปถามว่าด่าทำไม
ยายก็หันมาเหวี่ยงถุงกระสอบใส่
ตัวเองก็เลยเอาเก้าอี้พลาสติกยกเพื่อป้องกันตัว
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมตรงนี้เดี๋ยวดู

แต่คุณยายเหวี่ยงกระสอบก็ไม่ไหวแล้วนะ
คุณยายไม่มีแรงเหวี่ยงกระสอบแล้ว

ไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนะว่าใครพูดยังไง

ก็เอาเก้าอี้มาป้องกันตัวแต่บังเอิญไอ้ขาเก้าอี้
ไปโดนคิ้วคุณยายก็เลยคิ้วแตก
ยืนยันว่าไม่ได้คิดจะทำร้ายยายนะคะฟังเสียงเจ๊คิมดูค่ะ
ตำรวจสพปากช่องบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใคร
นะฮะก็เดี๋ยวขอสอบพยานเพิ่มเติมหน่อย
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์คือภาพจากกล้องวงจรปิด

มันก็ให้ข้อคิดอะไรหลายอย่างนะสังคมไทยในปัจจุบันนะ
เอาอย่างนี้ยายก็ไปที่วัดเลยนะไปอยู่แถวนั้นเนี่ย
คือพระเจ้าไปบินทบาทตามตลาดเนี่ยวันหนึ่งก็ได้กับข้าวเยอะแต่ละเช้า
แต่ทีนี้พอไปอย่างนี้แล้วมีคนเขาบอกเขาเป็นคนเฝ้ากับข้าวให้พระนี่
เขาก็ทำหน้าที่เขาในการเฝ้ากับข้าวต่างฝ่ายต่างก็สงสารคุณยายด้วยไปนอนสถานีรถไฟ
ไปที่วัดยายพระฉันแต่ละมื้อนี่ก็เหลือเกินจะฉันอยู่แล้วเดี๋ยวท่านก็หยิบยื่นให้เองแหละ
ครับ นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการ